สวัสดีค่ะ สุภัสรามหาคามินกับรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะ
ในส่วนของการเลือกตั้งที่ใครหลายคนรอคอย
ใกล้จะมาถึงเต็มทีแล้วนะคะ
จะบอกว่าทุกคนจะต้องไปเลือกตั้งท่ามกลางสายฝนกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาตรวจสอบเรื่องของฝนกันก่อนเลยนะคะ
โอ้โหอาหา พายุไซโคลนก่อตัวในอ่าวเบงกอ
นี่อาจจะเป็นปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทางตอนบนของประเทศเกิดฝนตกหนักกันเลยทีเดียว
โดยช่วงเช้าค่ะฝนจะเริ่มในพื้นที่ภาคอีสาน
หลังจากนั้นแล้วค่ะฝนจะกระจายตัวมากขึ้นแต่ยังคงเน้นทางตอนบนของประเทศ
ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกตรงนี้ค่ะ
ส่วนภาคใต้ก็ยังมีฝนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
ส่วนเรื่องของคลื่นตอนนี้ค่ะที่เป็นห่วงจะเป็นทางด้านของฝั่งอันดามัน
จุดนี้ถ้ามีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยทีเดียวค่ะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ส่วนเรื่องของอุณหภูมินั้นอุณหภูมิวันนี้แม้ว่าจะมีฝนตกลงมา
อากาศจะดีขึ้นอุณหภูมิลดลง สองถึงห้า องศาเซลเซียส
แต่จุดไหนถ้าไม่มีฝนหรือก่อนฝนตกอากาศก็ร้อนมากเช่นเดียวกันค่ะ